สำหรับประเด็นแรกนะคะไทยรัฐเจาะประเด็นไปเจาะกันก่อนเลย
เรื่องของกลุ่มวัยรุ่นตีกันนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุที่มีการยกพวกตีกันในโรงพยาบาลที่จังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งปมเหตุก็มาจากเรื่องของยาเสพติด วันนี้ค่ะทางตำรวจก็เลยเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่
ปิดเมืองปากน้ำกวาดล้างแก๊งมหาวงผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะคะ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
ในพื้นที่ภาคหนึ่งเนี่ยต้องไม่มีผู้มีอิทธิพล
ต้องไม่มีเจ้าพ่อ ต้องไม่มีมือปืน เช้ามืดวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ชุดปฏิบัติการพิเศษกองร้อยพระองค์ดำปราบภัยรีอริสตูภาย
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งส่วนที่กำลังหลายหน่วยงาน
ยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค้นอิทธิพลเมืองปากน้ำ
มูลเหตุจากกลุ่มอิทธิพลสองกลุ่มก่อเหตุอุกอาจภายในโรงพยาบาลเมืองปากน้ำ
ชนวนเหตุจากการแยกพื้นที่ขายยาบ้าจนเป็นข่าวดังในสังคม
และเกิดคำถามว่าเมืองปากน้ำชุมด้วยโจรและผู้มีอิทธิพลจริงหรือ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งด่วนให้บูรณาการกำลังเข้าล้อมปราบแหล่งชุมชนทั้งสองกลุ่ม
หลังจากที่มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มมีการตะลุมบอลกันในพื้นที่ของโรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ
วันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งจึงมีการเปิดปฏิบัติการนะคะ
ซึ่งการปฏิบัติการในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของการปราบผู้มีอิทธิพลแล้วก็อันธพาลในพื้นที่ค่ะ
เห็นได้ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจค้นสิ่งของต่างที่อยู่ภายในบ้านนะคะ
ซึ่งเครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายของกลุ่มมหาวงที่มีการก่อเหตุทั้งสองโรงพยาบาลค่ะ
บ้านหลังนี้จากการสืบสวนทางการข่าวทราบว่าเป็นบ้านพักของออสมหาวง
หัวหน้าแก๊งมหาวงอยู่ภายในซอยเปรมฤทัย เจ็ด เก้า และ สิบเอ็ด
ภายในชุมชนวัดมหาวงอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามสิบจุดเป้าหมายสำคัญที่ตำรวจปรูพรมตรวจค้นในวันนี้
นายออสเคยถูกจับกลุ่มคดีอาวุธสงครามและยาเสพติดและหลบหนีออกนอกพื้นที่
แต่การข่าวของชุดสืบสวนกลับพบว่าเขายังคงมีธุรกิจอยู่ย่านนี้

จากการตรวจค้นพบตัวในหวังซึ่งเป็นอาของนายออสและผู้ต้องหาอีกหนึ่งราย
ซึ่งทั้งสองรายให้การรับสารภาพเสพยาเสพติดจริงล่าสุดเพิ่งเสพไปเมื่อวานนี้
ส่วนในวันที่มีการก่อเหตุยกพวกตีกับแก๊งโรงเหล็กนั้น
ตนไม่ได้ไปร่วมด้วยแต่ก็ยอมรับว่ามีการชักชวนกัน
ยุทธการปิดเมืองสยบโจรค้นอิทธิพลเมืองปากน้ำไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้
จะยังคงมีการดำเนินการต่อเนื่องทั้งจังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนผู้ต้องหาแม้จะยังให้ข้อมูลอะไรไม่มาก

แต่ก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มีข้อมูลอยู่แล้ว
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็คือมีลูกพี่นะครับ
เราก็เจอญาติเขานะครับบางส่วนนะครับ
บางส่วนอาจจะรู้ข่าวหรือว่าหลบหนีไปก่อนล่วงหน้านะครับ
แต่ว่าพวกนี้เราไม่ใช่จบแค่วันนี้
เราก็จะดูติดตามพฤติการอย่างต่อเนื่องตลอดไปครับ
รวมทั้งกลุ่มคนอื่นด้วยนะครับที่สร้างปัญหาให้กับสังคม
เบื้องต้นจากการปรูพรมเข้าตรวจค้นพื้นที่สำคัญ

สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้หกคน

ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสในโรงพยาบาล
โดยพบว่าทั้งหมดมีความผิดฐานครอบครอง

พร้อมกับตรวจยึดของกลางเป็นกัญชาได้จำนวนหนึ่ง
ยุทธการปิดเมืองสยบโจรข้นอิทธิพลเมืองปากน้ำ
จะไม่สามารถจับตัวผู้ต้องหารายสำคัญได้
แต่ภาพการเข้าตรวจค้นพื้นที่สีแดง

และกดดันบุคคลที่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน